ไปต่อกันที่แน็กชาลีกันบ้างดีกว่านะฮะ
กับการขึ้นเวทีอีเวนต์ร้องเพลงสดครั้งแรก

น้องอาเทอร์คือแฟนคลับจะเยอะกว่าแน็กชาลีแล้วมั้ง
ตอนนี้นี่แหละค่ะกลับมาโด่งดังเป็นพลุแตกอีกครั้งนะคะ
เรียกทั้งเสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะกันเพียบเลย

เขาร้องเพลงเสียงหมากูไปดูของเขาอะคุณ

ส่วนเรื่องแจ็คเพื่อนแน็กแจ็คแฟนฉัน
ช่วงนี้บอกเลยแหมตามติดเป็นติ่งแน็กสุด
แน็กจะว่ายังไงกับไอ้เพื่อนคนนี้ไปฟังเลยค่ะ
จริงวันนี้ผมก็นึกว่าจะเห็นบ้างนะแบบว่าอะไรนะ
แบบหำใหญ่หำใหญ่ ล้อเล่น

แค่มาผมก็ดีใจมากแล้วเสียงกรี๊ดหลานผมเยอะกว่าผมอีกใช่ไหม
ผมบอกไม่ทันแล้วตอนนี้ติดเชื้อเต็มแล้ว

เออยังไง มันเป็นมันเป็นมันเป็นมันเป็นไม่
ใช่คำหยาบนะ ไม่ได้เป็นเพลงที่พูดถึงสรรพคุณของเราใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ไม่ก่อนหรอกดูยอดติดตามคนใน ไอ จี
อะไรเนี้ยพวกเขาเยอะกว่าผมทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาเปลี่ยนนามสกุลจากแจ็คแฟนฉันเป็นแจ็คเพื่อนแน็ก แจ็คเพื่อนแน็กแล้วใช่ไหมโอ้โหดีขอบคุณไอ้แจ็คมากเลยนะ เออนะคะก็น่ารัก
เป็นเพื่อนกันมานาน ก็นางพูดเมื่อกี้ไม่รู้ฟังผิดหรือเปล่าคุณผู้ชม ชื่อเพลงว่าโทษนะ โคนใหญ่ ต้นไม้มั้ง เออไม่รู้ เออแต่ก็ เห็นพี่แจ๊คบอกจะมีเพลงใหม่อีกเหรอ ไปไปไปผ่านไป